สวัสดีค่ะ

คู่กัดสะบัดข่าวเอาล่ะมาเจอกันในช่วงเวลาบ่ายแบบนี้

เห็นบอกว่าเพิ่งผ่านวันที่สองมาเนี่ยนะ
จะบอกว่าเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวเหรอคุณชิสา
สองมีนาคมเมื่อวานเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการทำไม
โอ้โหวันนี้คึ้มฝนตกในกรุงเทพ
ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูอากาศแปรปรวนได้
แล้วจริงนะหน้าร้อนนี่แหละฝนตกหนักเลย
เป็นฝนตกลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกแบบนี้
ยิ่งต้องระมัดระวังนะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ
นี่แหละครับเพราะอากาศเปลี่ยนแฟนบ่อยเนอะ ใช่ค่ะ

เอาดิฉันก็ได้ยินเปลี่ยนแปลงบ่อยนี่ เอาช่างมาเถอะ เออ
แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือเรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะนะครับ
วันนี้มีให้ได้ติดตามกันซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เอาครับเกิดเหตุการณ์แม่ทำร้ายลูกแท้วัยเพียงแค่สิบขวบ
โอ้โหชาวบ้านบอกทนไม่ไหวต้องถ่ายคลิป
ร้องเรียนให้หน่วยงานมาช่วยเหลือ
จอสุดกลางเปิดศึกวิวาสยิงปืนใส่กัน
กลางตลาดไทยก่อนหลบหนีไปลอยนวล
นี่อุบัติเหตุนะครับรถเก๋งแสงขวาพุ่ง
ไปชนท้ายเพื่อนร่วมทางแบบจัง
โอ้โหสรุปแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าปล่อยให้เรานั่งว้าเวกันอยู่สองคน

ก็เพี้ยนกันไปหมดเลยอ้าวจะทำยังไงล่ะ

มาคุยตรงนี้สดก็ขอทักทายล่วงหน้า
เพราะว่ามีแฟนประจำติดตามอยู่นะคะ
ไปดูเรื่องนี้กันครับเป็นความรุนแรงในครอบครัวนะฮะ
ก็คือมีเหตุการณ์ที่คุณแม่ทำร้ายลูกชายแท้วัยเพียงแค่สิบขวบอย่างทารุณ
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวต้องถ่ายคลิปนี้มาร้องเรียนครับ

บอกให้ตำรวจมาล่าม

ไม่ไปใกล้ๆเลย ไปใกล้เลย กูซูมแล้ว มึงอะไร
กับมันนักหนา

มีที่มาที่ไปคุณผู้ชมแต่เพื่อนบ้านเขาบอกทนไม่ไหว
เห็นภาพแบบนี้แล้วต้องรีบถ่ายคลิปแล้วก็
ส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะร้องเรียนนะครับ
คือคลิปนี้เนี่ยได้ทำการส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แล้วก็บอกให้เร่งหน่อยเร่งมาช่วยเหลือเด็กคนนี้
อายุแค่สิบขวบถูกแม่นะฮะทำร้ายร่างกาย
คือในคลิปเขาเขียนบรรยายเอาไว้ด้วยนะครับ

เขาบอกว่าแม่น่ะติดยาเสพติดทำร้ายลูกนะครับ
แล้วก็ยังใช้เชือกรัดคอเด็ก
และพยายามจะหักแขนเด็กนั่นคือสิ่งที่เพื่อนบ้านเขาบอกนะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีครับ
แม่นะคะก็ก่อเหตุแบบนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่ของเด็กชายในคลิป
ยอมรับนะว่าตีลูกจริง
แต่เธอบอกใช้มือเนี่ยตีตามลำตัวอืม
แล้วก็แค่พยายามกระชากหรือดึงแขนลูกให้เข้าบ้านเท่านั้นครับ
เหตุผลน่ะคืออะไรแม่บอกด้วยความรัก
ไม่อยากจะให้ลูกถูกหลอกใช้งานอืม
ถูกให้ใช้ไปถูกให้ไปเลี้ยงไก่ถูกใช้ให้ไปเลี้ยงไก่ของเพื่อนบ้าน
นะแต่ลูกไม่ยอมแม่เลยโมโหไง
ส่วนเรื่องที่คนถ่ายคลิปบอกว่าเธอเสพยาเสพติดแล้วก็เอาเชือกรัดคอลูกเนี่ย
ยืนยันว่าไม่จริงไม่เคยใช้เชือกรัดคอและเธอก็ไม่เคยเสพยาด้วย
แต่ยอมรับว่าเคยดื่มเหล้าขาวเท่านั้นคุณ
คือผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยไปถามเด็กด้วยนะ
ให้ถามตัวเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เป็นช่วงที่คุยกับตัวของคุณแม่เขานะคุณแม่เขาปฏิเสธแหละบอกว่าไม่ได้ทำ
คือไม่อยากเห็นเนี่ยไม่อยากเห็นลูกเนี่ยเหมือนไปเป็นขี้ค่ารับใช้เพื่อนบ้าน
อย่างนั้นแหละ ลักษณะประมาณนั้นแต่เพื่อนบ้านเขาบอกว่า
ที่ให้เด็กมาช่วยทำให้ตังค์นะ
ไม่ใช่ว่าให้มาทำฟรีอันนี้คือสภาพบ้านบ้านของบริเวณตรงนั้นนะครับ
นี่ช่วงที่ไปถามเด็กเด็กก็บอกนะอันนี้คือสิ่งที่เด็กบอกนะบอกกับผู้สื่อข่าวนะ
ผู้สื่อข่าวถามว่าหนูโดนทำร้ายมากี่ครั้งโดนทำร้ายทุกวันหรือเปล่า

เด็กร้องไห้แล้วก็บอกว่าโดนทุกวัน
แล้วถามบอกว่าเอาแล้วแม่นี่ดื่มเหล้าอะไรไหม
ติดยาหรือเปล่าเด็กก็บอกว่าดื่ม
ค่ะเด็กเขาเห็นยังไงเขาเจออะไรเขาก็พูดอย่างนั้น
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงพื้นที่มาพูดคุยกับทั้งตัวพ่อแล้วก็แม่ของเด็กแล้วนะ
แล้วจะนัดทุกฝ่ายเนี่ยให้พูดคุยกันอีกครั้งต่อหน้าสหวิชาชีพที่สพนแคจังหวัดสระบุรี
เพื่ออะไรเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับตัวเด็กเขา
ใช่อายุแค่สิบขวบเองอนาคตอีกยาวไกลถ้าต้องอยู่กับสภาพสังคมครอบครัวแบบนี้
ก็เป็นห่วงอนาคตเด็กเขาจริงนะคะส่วนแม่ก็ต้องตรวจสอบกันดู
ต้องไปบำบัดรักษาหรือไม่อย่างไรนะส่วนเรื่องนี้หลานบอกสุดทนเหมือนกัน
น้าชายเนี่ยเมาอารวาสแล้วก็สงบสติอารมณ์ไม่ได้อะ
เอาอาวุธมีดไปขู่ไปทำร้ายแม่ของเธอ
ทางญาติเนี่ยเคยจับส่งไปรักษาแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็ส่งกลับมาบอกไม่มีหลักฐาน
พุ่งปรีมาแบบนี้เลยอะ ถือมีดมาเงื้อจะฟันอยู่แล้วคุณผู้ชม
หลักฐานนี้ชัดเจนนะคะเป็นคลิปกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลพลทอง
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ ครับ
ให้ดูกันอีกทีนึงคือบันทึกเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายคนนี้
ถือมีดพระเข้ามาทำร้ายเข้ามาหาผู้หญิงที่นั่งอยู่บริเวณบ้านเนี่ยแล้วดูท่าทีค่ะ
ส่วนเจ้าของคลิปนะคุณชนะก็คือลูกสาวค่ะลูกสาวของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนั่นแหละ
โดยให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายถือมีดพระเข้ามาก่อเหตุผู้ชายที่ว่าก็คือน้าของเธอนั่นแหละค่ะ
เป็นน้องของแม่วันเกิดเหตุเนี่ยเมาค่ะอารวาสไปทั่วชาวบ้านญาติพี่น้องโอ้ยเอือมละอาละค่ะ
สุดจะทนว่าอย่างนี้ดีกว่าเขาบอกว่าที่ผ่านมาเคยก่อเหตุลักษณะแบบเดียวกันหลายครั้ง
ญาติเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยนะไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจเขาก็มาจับกลุ่มแต่สุดท้ายปล่อยตัวออกมาอีก
คือเรื่องของเรื่องที่ต้องปล่อยออกมาเขาบอกว่า
มีหลักฐานไม่เพียงพอที่จะทำอะไรได้
โอ้โหผมว่าแบบนี้คุณได้หลักฐานที่เต็มเลย
ค่อนข้างชัดเจน ชัดเจนเลยว่าโอ้โหมีท่าทางอย่างนี้

อย่ารอให้เกิดเหตุที่มันเสียใจไปมากกว่านี้ดีกว่า
จริงคุณชนะนะไม่ใช่วัวหายแล้วมาล้อมคอก
เพราะว่าญาติเองคนในชุมชนเองก็บอกว่ารีบมาช่วยหน่อยเถอะ

ไม่รู้เด็กไม่รู้ผู้สูงอายุในชุมชนจะเป็นยังไงไหม
ก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ

ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ ตลาดไทยใช่ไหม
จริงแหล่งผักผลไม้แม่คงแม่ค้าเขาไปซื้อของไปทำไม
แต่อยู่มันมีเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นคึกขนอง
เบิ้ลเครื่องแล้วมาตีกันนะครับ

นึกว่าใครมาขายไก่ย่างแถวนี้

แต่เรื่องของเรื่องมันมีเสียงปั้งเหมือนกับเสียงปืนนะครับ

อะผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนะครับ
เขาโพสต์เอาไว้กับเหตุการณ์ในขณะที่มีรถกระบะ
คันหนึ่งเนี่ยถอยออกมาลักษณะถอยมาชนเนี่ยนะ
ชนรถของคู่กรณีที่บริเวณลานจอดรถ
ซึ่งระบุเอาไว้ว่าตรงนี้มันเป็นลานจอดรถของตลาดไทย
ในจังหวัดปฐุมธานีค่ะในคลิปนะฮะเห็นกลุ่มวัยรุ่น
หลายคนยืนล้อมกันอยู่แหละสักพักคว่างปลาข้าวของใส่กัน
แล้วลักษณะมันมีเหมือนเสียงปืนด้วยครับคุณชิสา
เนี่ยค่ะหลายคนเห็นคลิปนี้มาแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ให้ข้อมูลนะคะว่ากลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ย
จอดรถนั่งดื่มเบียร์บริเวณลานจอดรถแต่แหม
ดื่มไปแล้วมันก็กลุ่มใช่ไหม เกิดคอมเมนต์กันไงแต่ว่าถึงขั้นบานปลายมีการชกต่อย ใช่
แล้วที่เสียงดังปั้งที่คุณบอกคือยิงปืนอะ
ไม่มีใครมาจุดประทัดนะ โอ้ไม่ใช่แล้ว
ยิงปืนใส่กันทำลายทรัพย์สินด้วยแต่ก็เคราะห์ดีนะที่ไม่มีใครถูกยิงได้รับบาดเจ็บอะคุณ
คือชาวบ้านแถวนั้นเอาง่ายพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าจะตีกงตีกันอะ
มันก็เป็นเรื่องของพวกคุณแต่ปัญหาคือกลัวดิกลัวจะโดนลูกหลง เดี๋ยวเกิดไอ้คนที่โดนตีโดนยิงไป ก็นั่นสิ
มันกลับมามาล้างแค้น แล้วเขาจะขายของกันยังไงอะ เออนั่นสิทำไง
ใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมต้องเตือนภัยกันก็คือเรื่องของการขับขี่บนท้องถนน
จะขับเร็วขับแซงขับเปลี่ยนเลนดูให้ดี
ถ้าหากขับมาเร็วแล้วเบรกไม่ทันแบบนี้
ก็จะเจออุบัติเหตุอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โห เนี่ยไง
แรงเร็วแล้วก็ชนเลยค่ะคุณผู้ชม
สังเกตนะคือรถเขาก็ขับกันมาตามปกติ
ถึงแม้ว่ามันจะมีหลายเลนและแต่ละคันก็ขับเร็วนะคะ
แต่มันมีรถอยู่คันนึงค่ะมาแบบแซงมาเลยแล้วก็มาอย่างไว
นี่สุดท้ายไปชนท้ายรถเก่งคันข้างหน้าแล้วก็ไปสะบัดชนแบรีเออร์

ขับเร็วหน่อยไปชนท้ายเขาแบบนี้

ถูกค่ะก็ต้องรับผิดชอบกันทุกส่วนเลยนะ
ว่าจะเป็นรถตัวเองรถคู่กรณี
ครับมาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับเรื่องราวข่าวของคุณแตงโมนะครับ
หลายคนให้ความสนใจข่าวนี้มาดูเรื่องนี้กันครับ
ล่าสุดนะฮะพี่ชายของคุณแตงโมเนี่ยได้นิมนต์พระสงฆ์นะครับลงเรือไปยังจุดพบร่างของน้องสาวกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณครับ
คุณผู้ชมครับดูนะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะ
เช้าของวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับนายดายศเดชจบนะครับพี่ชายของคุณแตงโมพร้อมด้วยภรรยาครับ
เดินทางไปที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่งนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่พบร่างของคุณแตงโมครับ
อะในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องสาวก็คือคุณแตงโมนั่นแหละ
นายดายศเนี่ยบอกว่าแม้ว่า แตงโมเนี่ยจะนับถือศาสนาคริสต์นะครับ
แต่ว่าตัวเขาเองก็นับถือศาสนาพุทธนะ
ก็เลยขอทำพิธีนี้เพื่อความสบายใจของครอบครัวครับคุณชิสาฮะ
สำหรับการทำพิธีนี้นะคะนายดายศก็ได้นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปมาที่บริเวณท่าน้ำ
พร้อมนำเครื่องเส้นไหว้แล้วก็จุดทูบไหว้ด้วย
จากนั้นนายดายศพร้อมกับคุณไทยเอกพันธ์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลงเรือ
ครับก็พระสงฆ์ท่านนะครับได้สวดมนต์แล้วก็ทำพิธีตามความเชื่อ
เผากระดาษทองที่นำใส่พานก่อนถวายสังขทานแล้วก็กรวดน้ำไปนะครับ
ขอให้น้องสาวเนี่ยไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ
แต่อย่างนี้เขายังพูดด้วยความโศกเศร้านะว่าถ้าเลือกได้นะก็ไม่อยากให้น้องนั้นจากไป
แล้วเมื่อได้เห็นภาพดอกไม้ที่แฟนคลับนะครับมาวางเอาไว้ริมท่าน้ำเพื่อไว้อะไรเนี่ย
ตรงนี้ทำให้ตัวเขาเองก็รู้สึกตื้นตัน คือเป็นการตื้นตันความรักที่ได้จากแฟนๆของแฟนคลับของน้องแตงโม
ใช่เหนียวแน่นจริงนะค่ะคือแฟนแตงโมเขาก็เยอะเขาก็มาร่วมอะไรด้วยนะคะ

ก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความแจ้งกำหนดการจัดพิธีไว้อาลัยให้คุณแตงโมภัทรธิดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ คริสตจักรแห่งความสุข
ห้องนมัสการชั้นหกโรงเรียนนานาชาติทรินิตี้ให้แต่งกายโทนสีขาวชมพูหรือโอโรสมาร่วมนะคะ
แล้วก็ด้วยมาตรการในการเฝ้าระวังโรคโควิดสิบเก้านะครับ
ทางคริสตจักรเนี่ยก็จะแจ้งวิธีการเข้างานไว้อะไรให้ทราบในลำดับต่อไปครับ
ข่าวนี้ก็มีมากมายหลายประเด็นนะเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามกันเยอะ
มาดูเรื่องราวของหนุ่มคนนี้หน่อยค่ะทะเลาะกับแฟนนะคะ
แล้วก็ใช้มีดเนี่ยปาดคอแฟนได้รับบาดเจ็บคุณชนะ
แล้วจากนั้นก็ขังเอาไว้ขังไว้ในห้องแฟนอะ
ญาติบอกไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องโทรหาคนช่วยแล้ว
เหตุการณ์มันเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เปิดที่หนู มีอะไรกันมาคุยกันก่อนมา เออทศทศ
คุณก็ทักซะอารมณ์ดีเลยแหม

คือตำรวจสภพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย

นำกำลังมาจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ชื่อนายพยุงศักดิ์กระจับเผือกอายุยี่สิบหกปี
อยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในซอยสุขสวัสดิ์หกสิบสี่ตะบนบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

เขาก็ยอมให้ตำรวจจับโดยไม่ขัดขืน

เออยังสลึมสลืออยู่นะคะคือตำรวจเข้าไปในห้องก็พบมีดพกหนึ่งเล่ม
กัญชาอัดก้อนอีกหนึ่งก้อนน้ำหนักสามสิบห้ากรัม ครับ
บุรียัดกัญชาอุปกรณ์การเสพกัญชาและยากล่อมประสาทอีกหนึ่งกล่องค่ะ
คือตำรวจเขางงมากเลยนี่มีไอ้ยาเนี่ยคล้ายยากล่อมประสาท
เนี่ยฮะแล้วก็บุหรี่ที่แบบยัดไส้กัญชาคือตกปุ๊บพบเยอะมาก
เหมือนกับว่าเป็นโรงงานเลย

เขายอมรับนะว่าก่อเหตุทำร้ายแฟนสาวจริง
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพราะอะไร

เค้นถามไปว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร เออ

ก็นั่นน่ะสิก็คงไปแล้วมั้งสมองสมองอะ
เขาบอกนะตัวเขาป่วยเป็นจิตเวท
เอาแล้วยังบอกอีกนะว่าตัวเขากับแฟนทะเลาะกันบ่อย
โมโหโมโหปั๊บก็พร้อมบวกพร้อมบวก
ใช้มีดไปปาดคอแฟนหนึ่งครั้งเขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
เขานะพอเห็นลักษณะแบบนั้นปั๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขายังช่วยแฟนนะทำแผล

จะซึ้งใจดีไหมเนี่ย เออแล้วยังไงยังบอกอีกว่ากัญชาที่ตำรวจเจอเนี่ย นั่นน่ะสิ
ก็ผมผมนี่แหละเสพเองก็ยอมรับแบบนั้นนะ
ส่วนแฟนสาวอายุสิบหกปีไปถามหน่อยซิว่าเป็นยังไงคบกันนี่เป็นยังไงกันบ้าง
แฟนสาวบอกทั้งสองทั้งสองเขาเรียกว่าไง
เขาบอกเขาเป็นคนอารมณ์หุดหงิดทั้งคู่นะทะเลาะกันบ่อยแหละนะคะ
ส่วนที่โดนแฟนใช้มีดปาดคอเนี่ยก็เพราะไม่ตั้งใจแหละ
แต่แบบโอ้โหนี่มันเกือบตายนะเอาจริงแล้วอะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายพยุงศักดิ์ไปสอบสวนดำเนินคดี
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและอีกหนึ่งข้อหาก็คือครอบครองกัญชา

นี่ไงครับเรื่องของความรุนแรงนะไม่รู้ว่ามีเรื่องของสารเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า

เรื่องนี้กันบ้างที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับมีรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ที่บ้านดี
อยู่ไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาโอ้โหเป็นกองเพลิงขนาดใหญ่เลย

เดี๋ยวไปดูในช่วงเวลาที่ดับเพลิงให้ได้ก่อนครับ

โอ้โห ลุกไหม้แบบนี้ภายในหมู่บ้านอะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับหลายนายเลยนะ
ช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถเก่งคันนี้
ทะเบียนกไก่มมเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์พิศนุโลก
ระหว่างนั้นนะคะก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าให้มาตัดไฟก่อน

ก็พอดูระยะเวลาไปแล้วเนี่ยนะคะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามสิบนาที
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ควบคุมเพลิงที่ไหม้รถยนต์เอาไว้ได้อะแต่มันก็ไหม้ทั้งคันแบบเนี้ย ใช่
ยังดีอย่างหนึ่งนะคุณชนะมันไม่ลุกลามไปติดบ้านนะคะ

แต่อย่างนี้ละกันละครับล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพมาครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหนึ่งในสองตัวที่ถูกเพลิงไหม้แต่
ไม่เสียหาย ก็เลยได้ดูภาพว่าเอ๊ะ นี่ไง
จากตอนแรกที่คาดว่าเพลิงมันอาจจะมาจากตัวเครื่องของรถ
พอเห็นภาพนี้แล้วเออบางทีอาจจะต้องมองอีกหนึ่งสาเหตุ

มันอาจจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือเปล่า
เพราะตรงนั้นมันอาจจะเป็นแผงไฟหรือเปล่า
อยู่มันมีไฟจากตรงนั้นก่อน
แล้วมันค่อยลามมาเรื่อยลามมาเรื่อยจนถึงตัวรถครับคุณชิส
ว่าดูจากรถแล้วมันก็ไม่ได้มีไฟอะไรประกายพุ่งมาจากทางรถเลยนะคะ
เนี่ยฮะตอนเนี้ยทางพนักงานสอบสวนก็เลย
ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกทีนึงก็เรียกว่าดูอย่างละเอียดแหละนะ
จะได้หาสาเหตุที่เกิดไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าพอมันไหม้แบบนี้แล้วเนี่ย
โอ้โหความเสียหายก็ไม่น้อยนะคะแล้วต้องมีการรื้อการทำความสะอาดอะไรอีก
แล้วบางทีเนี่ยเพื่อนบุ้งเพื่อนบ้านเขาก็อาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายอกสบายใจ
ก็คงต้องค่อยเคลียร์กันไปนะคะทีละประเด็น
ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟกันเอาไว้ด้วยยิ่งหน้าร้อนแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ นะคะก็อาจจะมีโอกาสเกิดไฟไหม้ขึ้นได้อีกค่ะ
ไปดูเรื่องราวของการสัญจรบนท้องถนนเวลาจะกลับรถเนี่ยบางทีจะกลับกันหลายคัน
อยากจะให้ใจเย็นอย่าไปแซงคิวนะกลับทีละคันนะคะพระคุณ
โอ้โหเป็นไงตีรังกาเออกลิ่งกลุก
เป็นลูกขนุนเลย โอ้โหจะลุกขึ้นมาได้นะ
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งแหละคุณผู้ชมท่าทางจะมี
รถสัญจรกันอยู่เยอะนะพอรถแต่ละคันกำลังต่อแถวเตรียมที่จะกลับรถ
ล่ะค่ะจู่มีจักรยานยนต์คันนี้ มายังไงไม่รู้อะ
คือตัดหน้ารถคันที่มีกล้องหน้ารถอยู่
ก็เลยทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้ผิดคิวแล้วพวกคุณ
ชนไปแบบนี้นะคะแต่ก็ยังถือว่า
เพราะดีที่ไม่ได้เจ็บแบบหนักหนาสาหัสเพราะว่ามันเบา
อันนี้ผมเข้าใจนะคือคนที่เขาขับดีมีเยอะ

แต่อยากจะฝากเตือนเพราะว่าบางครั้งบางคราวคุณมาจากทางฝั่งซ้าย

คนขับรถเขาไม่ทันได้มองจากซ้ายสุดหรอกครับ
คอเขาก็ต้องเอียงตามเพื่อจะมองทางด้านขวาถูกไหมคือมองซ้ายน่ะมองแน่แต่มองแป๊บนึง
แต่พอเลี้ยวปั๊บเนี่ยองศามุมมันเปลี่ยนแล้ว ถูก
แล้วเนี่ยเหมือนไปตัดองศาโค้งของการเลี้ยวรถไง
เพราะงั้นเขาไม่มีทางมองเห็นได้ทันหรอกครับว่ารถมอเตอร์ไซค์คุณตัดมาแบบนี้
แล้วมาขวางหน้ารถเขาพอดีสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุครับ
เพราะฉะนั้นใจเย็นดูรถดูซ้ายดูขวาให้ดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะถ้าหากเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยมันเสียหลายอย่าง

อืมเสียเงินเสียทองเสียใจเสียเวลาเสียความรู้สึกหมดเลยนะคะ

ก็คือรถจอดเอาไว้นะดันไม่ได้ดึงเบรกมือมั้ง
รถมันเลยไหลถ้าเป็นรถเก๋งอะไรก็ไม่ว่า

แต่ถ้ารถย้ายใหญ่แบบรถพ่วงล่ะจะไหวไหมล่ะเนี่ย
ถอยไปยังไงละนั้น

คุณเห็นภาพเลยทุกวินาทีที่รถมันไหลไปอะค่ะ
ด้านหลังคือถนน รถสัญจรผ่านไปผ่านมา
นี่ไงรถใหญ่ก็สวนมาอีกอะคุณ
แล้วก็ไปคาวอยู่แบบนี้พอดีเลย
ถ้าหากว่ามันเป็นรถที่มันเป็นช่วงเดียวกันไม่มีรอยต่อ
ถ้าเป็นรถเดียวกันเนี่ยคือมันไปแล้วอะค่ะข้ามอีกฝั่งนึงแล้วอะ
ไม่อยากจะคิดดีมันขัดกันอยู่อย่างนั้น

เขาจะเห็นกว่าเขาจะรู้ตัวนี่ใช้เวลาอยู่หลายนาทีเหมือนกันนะ

ดูสิแล้วยังดีที่ว่าไม่มีรถไหนได้มาชน

จริงขับรถใหญ่ไม่น่าพลาดนะ

แต่ฝากเตือนกันจริงเพราะความปลอดภัย
บนท้องถนนเนี่ยมันก็อยู่ที่สติของเรานะ
ค่ะนะเรื่องของการขับรถแบบนี้แหละต้องระมัดระวังกันจริง
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจอดที่ไหนนะ
เบรกมือต้องต้องทำตลอดเป็นอัตโนมัติ

อัตโมนัสไม่มี
เออก็ต้องคือเหมือนกับว่าให้มันชินอะ
สตาร์ทรถจะดึงเบรกมือยังไงก็ตามนะคะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันจักรยานยนต์
บอกเลยนะว่าดูแล้วน่ากลัวจริง
คือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะขับขี่มาอยู่ดี
ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ขับไปพุ่งชนรถแบบนี้ครับ
เห็นแล้วมันชัดเจนนะ
คือคันอื่นเขาก็ขับไปตามเลนปกติใช่ไหม
ตรงไปตรงไปตรงไป ค่อยดูค่อยดูนะ
แต่มีอยู่คันหนึ่ง เนี่ยวงแดงแดงให้แล้วค่ะ
เอียงมาแล้ว มาแล้วก็ชนเต็มเต็มเลยค่ะ
โอ้โหชนแล้วก็นอนนิ่งอยู่กับที่อย่างนั้นเลยครับ

ใช่เนี่ยค่ะโอ้โหล้มลงไปแบบนั้นอะ
ไม่รู้ทำไมถึงขับมาแบบนี้คุณชิสา
ชาวเน็ตที่เขาเห็นคลิปในแฟนเพจเฟซบุ๊คตะกรวดขับรถเขาก็คอมเมนต์ไงว่า
หนึ่งหลับในไหมหรือเมาหรือเปล่าเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานเป็นแบบนั้น
ครับ นะเราก็เลยอะนำคลิปนี้มาให้ดูนะ
หนึ่งแหละได้ดูน้ำใจคนด้วยเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไร
เขาก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อย่างที่สองก็มาเตือนภัยกันแหละ ครับ
ถ้าจะขับรถแล้วถ้าง่วงจริงนะอย่าฝืนหรือถ้าเมาก็อย่าขับนะไม่งั้นอุบัติเหตุถามหาแน่นอน อะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะ
กันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว คุณชิสา ถามหน่อยสิ เข้าห้องน้ำคน ว่าไง คะว่า

มันก็มีบ้างเหมือนกัน เฮ้ยเหงาเหรองั้นคุณเอาตัวนี้เข้าไปด้วยเลย

ตัวนี้แหละเข้าไปอยู่ด้วยรับรองไม่เหงา เออเอ้ ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้ว เป็นไงโอ้ย โอ้ยอย่า ดึงแรงอย่า ดึงแรง เฮ้ย โอ้ยคือจะดึงทิชชู่มา

อันนี้เข้าใจได้แต่พอดึงแล้วมันก็ไหลออกดิไหลออกมาไหลออกมา เอออย่างหนึ่งที่จะไหลคือน้ำตาค่ะ น้ำตาไหลด้วยเหมือน้ กันเนี่ย โอ นึกว่าอะไรไหล
อย่างนี้รับรองไม่มีเหงาสนุกเลย
ดึงดึงดึงดึงแล้วก็ให้มันไต่ไต่ไต่

เออคุณจะรู้สึกสนุกเหมือนเดิมไหม

จริงคนกลัวเขาก็กลัวนะ แล้วประเด็นคือว่ามันอยู่ในห้องน้ำ
ระยะประชิดใกล้ถูกไหม

เสียงดังเลยนะ

ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับที่ติดตามเราถึงช่วงท้ายของรายการ

ปิดท้ายกันไปด้วยภาพของเม่นแคระว่ายน้ำนะคะ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป